ที่ระยองเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่เรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนะ

คือสามีเก่าเนี่ย
เขา ท้าภรรยาเก่า

นี่ฮะ ใครเป็นใครนี่ก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมด
เอาเป็นว่าฝั่งของเมียใหม่นี่เขา

โอ้โหกำลังจะพูดเลยว่าในมือเขาถืออะไรกันเนี่ย

ส่วนทางบ้านของอดีตภรรยาเนี่ย

เขาก็หามงหาไม้แถวนั้นมาป้องกันตัว
ส่วนตัวอดีตภรรยาเนี่ยบอกมีสากกระเบือ
หนูก็มีสากกระเบือไว้ป้องกันตัว

เหตุการณ์เกิดขึ้นในชุมชนซอย๑๕
ถนนราชบำรุงตะมนต์เนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

แล้วบอกว่าอย่างนี้ฮะอ่า

เสื้อน้ำเงินคือสามีเก่า

ในคลิปนะเสื้อน้ำเงินคือสามีเก่า
เสื้อขาวกางเกงขายาวคือเมียใหม่

เสื้อขาวกางเกงขายาวคือเมียใหม่

สามีเก่าโทรมาท้าเรา

นี่ คุณเขียนมาสอน

บอกเนี่ยสามีอดีตสามีเนี่ยโทรมาท้า
บอกตบกับเมียใหม่มันไหม

สุดท้ายเนี่ยถามว่าเรื่องเพราะอะไร
อันนี้ฝั่งของอดีตภรรยาเขาอ้างนะ
ฝั่งของสามีเนี่ยสามีเก่าเนี่ย
เขาไม่อยากส่งเสียค่าเลี้ยงดูบุตร
เดือนละห้าพันบาทเดือนละห้าพันบาท
ก็เลยเหมือนเนี่ยทะเลาะอะไรกันมาเรื่อยนะครับสุดท้ายเนี่ยท้าว่าตบกับเมียเมียใหม่เขาไหม
แต่พอมาถึงบ้านเมียใหม่ลงมาจากรถเดินถือมีดสปาต้ามาเลย
แต่เราก็คือเมียเก่าคนโพสต์คลิปเนี่ยบอกมีแค่สากกระเบือไม่มีอาวุธอะไรเลย
เพราะไม่คิดว่าจะมีเรื่องเมียใหม่เดินมาถึงเนี่ย
มีดสปาต้าเนี่ยยื่นให้ผู้ชายแล้วปรีเข้ามาทำร้ายเรากระโดดถีบเราจนกระเด็น
เราด้วยแล้ววิ่งเอามีดมาไล่ฟันคนในบ้านเรา
เขาก็เลยต้องหามงหาไม้มาป้องกันตัวกันนี่นะฮะ
สุดท้ายก็ก็จากไปเนี่ย คืออดีตภรรยาที่โพสต์คลิปบอกว่า
เราเลยเอาสากตีเมียใหม่ไปสองที

แล้วก็ถามว่าไม่ผิดใช่ไหม
เอาท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของโพสต์
เจ้าของคลิปซึ่งคืออดีตภรรยานะฮะ
คนโพสต์คลิปนี่ มีสากกระเบือมาโชว์ด้วย
คุณนารีรัฐอายุยี่สิบเก้าบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากฝ่ายชาย
ที่เลิกกันไปแล้วอดีตสามี
ไม่ต้องการส่งเสียเงินค่าเลี้ยงดูบุตรตามคำสั่งสาร
ต้องจ่ายเลี้ยงดูลูกสาวอายุแปดขวบเดือนละห้าพันบาท

แล้วในคลิปก็คือพาเมียใหม่มา
เธอบอกว่าอย่างนี้อันนี้เธออ้างกับเรานะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอเนี่ยไปแจ้งความกับสพเมืองระยอง
ทีแรกก็แค่ลงบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน
แต่หลังเกิดเหตุตัวเธอกับครอบครัวกลับถูกอดีตสามี

จากลงบันทึกเป็นหลักฐานก็เลยต้องแจ้งความดำเนินคดี

บอกว่าความจริงเนี่ยไม่ได้อยากมีเรื่อง
น้องชายเธอที่อยู่ที่บ้านจะไปหาปูแล้ว
จับปงจับปูทำมาหากินปูดำ
สามีอยู่เดินเจอน้องชายต่อยน้องเธอเลย

เธอก็เอาสากกระเบือเข้าไปช่วยน้อง

บอกว่าเธอก็พยายามไล่อดีตสามีกับภรรยาใหม่ของเขาเนี่ยให้ออกจากบ้านไป
ทางผู้หญิงถือสปาต้าลงมาก่อน
แล้วทีนี้พอสามีเขาไปต่อยน้องชายหนู

หนูก็เลยเข้าไปตีผู้ชายก่อนสองสามที

ใช้สากอันนี้ค่ะตีเขาช่วยน้องชาย
พอเสร็จแล้วผู้หญิงอะค่ะเดินไปส่งมีดให้ผู้ชาย
ผู้ชายก็เลยวิ่งมาถีบหนูแล้วก็

แล้วเขาก็วิ่งมาจะฟันแม่หนู

ข่มขู่ไว้ด้วยอาฆาตนะคะ อันนี้จากทางฝั่งเจ้าของบ้านนะ

เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงจริงแล้วเนี่ยต้นสายปลายเหตุเป็นยังไงนะครับ
เพราะว่านี่คือฝั่งของคนที่โพสต์คลิปถ่ายคลิป
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทางตำรวจสพเมืองระยองเนี่ยทางทางคนในบ้านเจ้าของคลิป
เขาบอกเขาหวัดกลัวเขาอยากให้มาช่วยดูแลเรื่องคดีให้หน่อย

เราไปติดตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ทางตำรวจบอกว่าคดีนี้สองฝ่ายต่างฝ่ายต่างแจ้งความใส่กันตั้งแต่เมื่อวานนี้
คู่กรณีนะฝ่ายผู้ชายเนี่ยที่เป็นอดีตสามี
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมมับตะพุทธ
ก็มาแจ้งความกับตำรวจเหมือนกันว่าถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
ส่วนอดีตสามีนะเราก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าฝั่งเขาเนี่ยคือฝ่ายที่ถูกกระทำ
แต่รายละเอียดต่างไม่ขอเปิดเผยเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
ขอให้เป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ในการสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็แล้วกัน

นี่ฮะก็พยายามจะถามทั้งสองฝั่งนั่นแหละ
แต่ฝั่งอดีตสามีบอกเดี๋ยวจะเสียรูปคดีแจ้งความกลับไว้เหมือนกัน